สำหรับคุณปอทฤษฎีนะคะก็ถือว่า
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับดารารุ่นน้องหลายคน
ซึ่งก็รวมไปถึงหนุ่มโตโนภาคินด้วยนะคะ
ที่ก็ออกตัวเลยว่าจะยึดแบบอย่างอย่างคุณปอทฤษฎีเนี่ย
เป็นแบบอย่างทำงานในอนาคตนะคะ

ไม่ได้สัมผัสกับคุณปอทฤษฎีโดยตรง
แต่ก็เชื่อว่าคุณปอเป็นคนดีค่ะ
ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นทูตองค์กรพิทักษ์สัตว์โลก
เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปทฤษฎี

ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงพระเอกรุ่นพี่
เสียดายที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียคนดีไป
และแม้ส่วนตัวจะไม่ได้ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มบ่อยนัก
แต่ก็สัมผัสได้ว่าปอเป็นอีกหนึ่งบุคคล

ซึ่งตัวเขาก็ขอยึดเป็นแบบอย่างค่ะ
เขาก็อยู่ในใจเราตลอดนะครับ
อืม คือยังคิดถึงว่าเคยเจอหน้าเคยทำ

เพราะว่าผมไม่สนิทกับพี่ปอนะครับ
เราได้มีโอกาสร่วมงานกันประมาณ สามสี่ ครั้ง
แต่ว่าเราสัมผัสได้ว่าพี่เขาว่าพี่เขาเป็นคนดี
แล้วงานทูตเนี่ยพี่ปอก็รักมาก
หลังจากที่ถูกบรรดาแฟนคลับจับให้เป็นคู่จิ้นฟินของวงการไปแล้ว
สำหรับโตโนภาคินและนักแสดงสาวอารมณ์ดีแพทย์นับประพา
ล่าสุดฝ่ายชายก็ออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก
โดยเจ้าตัวยอมรับว่างงกับข่าวเล็กน้อยเพราะทั้งสองไม่เคยร่วมงานกัน
แต่ก็ดีใจที่มีคนให้ความสนใจทั้งยังขอบคุณที่หลายคนรักตนและแพทย์
แต่พอถามถึงเรื่องที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่
หนุ่มโตโน่ก็ย้ำว่าสถานะตอนนี้ยังคงเป็นได้แค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
เพราะหากจะคบหาดูใจคงต้องใช้เวลา
และทำความรู้จักกันอีกนานพอสมควร
ก่อนจะแง้มว่าถ้าจะมีงานคู่ก็ขอดูคิวงานก่อนค่ะ
งงเหมือนกันนะว่าคนชอบเยอะมากเลย
เพราะเราก็ไม่เคยเราไม่เคยมีผลงานร่วมกันเลย

ผมว่าน่าจะเป็นเพราะความเป็นธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองของแพทย์แล้วก็ของผม
เราเป็นเพื่อนที่ดีแบบนี้มันก็ดีแล้วนะครับ
ผมคิดว่านะคือคนเราเนี่ยจะรักกันจริงหรือว่าเป็นแฟนกันจริงได้เนี่ย
มันต้องใช้เวลาแล้วมันก็ต้องรู้จักกันจริงนะครับ
ดีใจครับที่หลายคนคนรักเยอะ
แต่ว่าจะให้มันมากกว่านั้นมันยังเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้เริ่มศึกษาแบบที่จะเป็นแฟนนะครับ
ผมสนุกที่ได้เจอเขาครับ